บ้านเมืองขนาดนี้ถ้าเราไม่มีโอกาสได้พบกับพวกเราทุกคน
นะครับว่าทำไมถึงเราจะมาอย่างนี้ มาทำอะไรกัน มาเพื่อให้บ้านเมืองมันเดิน
เพราะฉะนั้นวันนี้พวกผมพร้อมใจกันแล้วหารือกันมาหลายวัน
บอกเลยบอกไม่มีไม่มี เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนท่านจะไปจัดแจงตั้งรัฐบาลแบบไหน หรือจะมีรัฐมนตรีคนไหนมาทำอะไรก็แล้ว
แต่ก็แล้วประชารัฐ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
เมื่อพวกเราแถลงเสร็จแล้วหมดหน้าที่
เป็นหน้าที่ของผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐ
ที่จะไปเชิญชวนพรรคที่ มีโอกาสเข้าไปร่วมทำงาน
เพื่อพี่น้องประชาชนในโอกาสต่อไป
เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสองเรื่องนี้เราหมดแล้ว

เรายังเป็นผู้แทนราษฎรอยู่ทั้ง สิบเอ็ด คน
ต้องเข้าไปดูแลการทำงานของรัฐบาล
ถ้ารัฐบาลทำดีแน่นอนเราต้องสนับสนุน

หรือมีรัฐมนตรีท่านใดก็ดี
ที่ทำงานผิดไปจากความเป็นจริงหรือว่าไม่ดี

พวกเราสิบเอ็ดคนพร้อมที่จะคัดค้าน

ในโอกาสที่เราเป็นตัวแทนเหมือนกับคนอื่นๆนะครับ
ส่วนถึงการ ประสานงาน
จะแบ่งกันยังไงทำงานกันยังไงเนี่ย
พวกเราก็คงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนะ